การประชุมสภาในวาระโหวตนายก

โหวตไปเมื่อไหร่คุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน ที่ธรรมศาสตร์นะ ไหน อะ ฮะ

บัดนี้ถึงเวลาโหวตเพื่อแต่งตั้ง
นายพิธีแซ่ลิ้ม เป็น นายกรัฐมนตรี ข้า เอง

สภามีมติไม่เห็นชอบ

ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เลิกบ้าจี้ตามไอ้นายกโซเชียลได้แล้ว

ก็ยังไม่รู้ตัวอีก
สถานการณ์แบบนี้

มันจบแล้วครับนาย

ขออาสานำพาประเทศสู่ทาง

โดยไม่มีพักก้าวไป

มิ้นไม่ช็อก แต่ประชาชนช็อก ทั้งหมดก็เป็นบทละครแหละ ค่ะ พรรคก้าวไปพรรคเพื่อใครนายพิธีแซ่ลิ้ม
แต่ละชื่อเอ๊ะคุ้นทางนั้น แต่พูดถึงงิ้วธรรมศาสตร์ล้อการเมืองอันนี้
แต่ไหนแต่ไรแล้วนะ เออ ใช่ ถึงเป็นที่มาว่าทำไมแต่ก่อนเรียกธรรมศาสตร์และการเมืองไง
คุณผู้ชมนี่ก็จัดขึ้นเมื่อสี่สิงหาคมที่ผ่านมาครับในโอกาสปฐมนิเทศ
นักศึกษาใหม่ก็มีการแสดงงิ้วหรือว่าอุปรากรจีนล้อไปกับการเมืองครับ
โอ้โหถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่อินกับการเมืองจริงๆฮะ อืม